แล้วก็รออยู่ว่าอาจจะมีนักเตะไทย
หนึ่งในนั้นก็คือธีรสินแดงดาครับ
กลับมาอยู่ในช่วงที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดมีการเผยรายชื่อทีมนี้ออกมาแล้วนะครับ
ครับก็เป็นสโมสร
ให้ความสนใจของทางธีรสินแดงดานะครับ

เคยไปค้าแข้งในเจลีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
กับสโมสรฟานเซเช่ฮิโรชิมาในปี สองพันสิบแปด นะครับ
ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าตอนนี้มีรายงานว่า
ทางสโมสรชิมิซึเอสเพาเอง
อดีตรองแชมป์เจลีกหนึ่งสมัยในปี
แล้วก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยเอเบอร์เดอร์ครับในปี สองพันหนึ่ง

มีความสนใจที่อยากจะดึงตัวธีรสินแดงดา
ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางสโมสรเนี่ยเพิ่งจะแต่งตั้ง
ปีเตอร์ชคาลรอฟสกี้นะครับผู้ช่วยของอังเก้ปอสเตโคกู
กุญซือของโยโกฮามาเอฟมารินอสที่พาทีมแชมป์ เจลีก
เมื่อฤดูกาลนี้ที่ผ่านมานะครับ
คือคนนี้นี่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้าย
ของ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะครับก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับ
การเจรจาซื้อตัวนั้นยังไม่ลงตัวสำหรับธีรทรกับซันเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับ
ตอนนี้ก็อยู่เรื่องของขั้นตอนการเจรจานะครับ
เรื่องของธีรสินกับชิมิซูเอสพาว
ก็น่าจะได้บทสรุปเร็วนี้นะครับ
ประกาศสโมสรที่ผ่านขับลายซิ่ง
สำหรับขับเลสซิ่งก็คือใบอนุญาตหรือเอกสารยืนยัน
การเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่ได้มาตรฐานตามหลักเกณฑ์นะครับ
ที่สมาพันธ์ฟุตบอลในทวีปนั้นเป็นผู้กำกับดูแลสมาชิกของตัวเองนะครับ
ซึ่งก็มีทั้งห้าหมวดใหญ่นะครับก็คือในเรื่องของสนามแข่งขันนะครับ
ก็จะดูในเรื่องของพื้นสนามแล้วก็ห้องพักนักกีฬาต่างนะครับ
ด้านจัดการด้านกีฬานะครับก็จะดูในเรื่องของโครงสร้างทีมทีมเยาวชนนะครับ
โครงการจัดการด้านการเงินนะครับ
การจัดแล้วก็สี่เนี่ยก็คือการจัดการด้านกฎหมาย
แล้วก็ห้านะครับการบริหารแล้วก็ทรัพยากรบุคคลนะครับ
สโมสรที่ผ่านการประเมินนะครับประกอบไปด้วย
เชียงรายยูเนเต็ดทีมแชมป์ไทยลีกฤดูการที่ผ่านมานะครับ
แบงคอกยูเนเต็ด เอสซีจี เมืองทองบุรีรัมยูไนเต็ด
นครราชศรีมาเอฟซีราชบุรีมิดผลเอฟซี
แต่ถ้าเทียบแล้วทีมจากไทยลีกยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งของอาเซียน
ถึง สิบแปด สโมสรจากทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับ
ส่วนไทยรังที่ สอง ร่วมกับอินโดนีเซียนะครับที่ เก้า สโมสร
รองลงมาก็คือเวียดนามและก็มาเลเซียผ่านการประเมิน แปด สโมสร
แล้วก็สิงคโปร์นะครับผ่านการประเมินสี่สโมสรนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะกำหนดโคต้าทีมที่จะไปเล่นฟุตบอลสโมสรเอเชียนะครับ
อย่างที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ